ค่ะอย่างล่าสุดเรื่องของพี่เคลลี่กับน้องนายเพิ่งตั้งโต๊ะแถลงข่าวกันไป
ตกลงเลิกไม่เลิกพี่แจ๊ค สรุปแล้วคุณผู้ชมหลังจากที่เรานำเสนอข่าวไปสองวันนะคะ
ตกลงค่ะล่าสุดนะคะพี่เคลลี่แถลงข่าวเลิกแน่นอนค่ะเตียงหักนะคุณผู้ชมโดยสาเหตุทั้งหมดเนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้าง
เราไปฟังสดๆร้อนๆเมื่อสักครู่เขาแถลงข่าวไปเพิ่งจบเลยคุณผู้ชมไปฟังกันเต็มๆเลยค่ะ
ความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน ไลฟ์สไต
ที่ไม่เหมือนกันหรือว่าอาจจะมีด้วยช่องว่างระหว่างอายุ คือมันก็หลาย ๆ อย่างที่เราก็
พอมันเกิดปัญหามันเป็นปัญหาที่มันสะสม เราก็พยายามที่จะแก้ไขพูดคุยกันและสามเดือนนี้ที่ผ่านมาก็
ก็พยายามนะครับที่ที่จะ คุยกันและแก้ไขปัญหามันก็ไม่ลงตัวสักทีมันก็เลย คุยกันว่าถึงเวลาแล้วว่าคนต้อง ถอยกันมาคนละก้าวครับ
ก็พยายามครับแต่ว่าก็พยายามแต่ก็ อาจจะด้วยผมทำงานหนักด้วยพอหลังจากโควิดเราก็ ผมเองก็ถ่ายละครสามเรื่องอาจจะไม่ค่อยได้มีเวลาที่จะเจอกันเท่าไหร่ครับแต่ก็พยายามครับก็จะอยู่อยู่ที่บ้านอยู่อยู่ด้วยกันก็พยายามที่จะ ดูซิว่ามันจะดีขึ้นไหม มันไม่ใช่ วัน
วันดีคืนดีตัดสินใจปุ๊บปั๊บและเลิกกันมันก็มีช่วงเวลาที่เราต้องปรับจูนเข้าหากันก่อนที่เนี่ย สามเดือนผ่านมา มันถือเป็นข่าวออกมาว่า เราได้แยกทาง ค่ะต้องบอกงี้ค่ะคุณผู้ ชมคู่ นี้เขา คบหาดูใจกันมาสาม ปีแต่งงาน เป็นสามีภรรยาเนี่ยมา สองปีแล้วเรื่องราวเริ่มระหองระแหงกันเนี่ยเขาบอกว่า สามเดือนแล้วที่พยายามปรับจูนกัน ค่ะน่าใจหายมากอืม ค่ะ สองปี ค่ะค่ะ ใช่
คือรู้จักทั้งคู่นะคะแล้วก็ค่อนข้างจะใจหายกับข่าวนี้นะคะ
ก็พูดได้แต่คำเดียวนะคะว่าเป็นกำลังใจนะคะ
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับพี่เคลลี่แล้วก็น้องนายด้วยนะคะ